แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราก็ต้องฝากเตือนกันเป็นประจำ
ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทีมงานตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
มักจะให้ผมอ่านข่าวงูอยู่เรื่อยเลย
ก็งูที่บนข้างบนตัวที่คุณเอาไว้มันเริ่มหายไปทีละตัว
คิดว่าคุณน่าจะปล่อยออกไปไหนบ้าง

มันไปซุกอยู่ในมอเตอร์ไซค์ห้างมอเตอร์ไซค์ห่าง
ไปดูกันหน่อยว่าเอาออกมาได้ไหมเนี่ย
นี่ครับลุมกันชุนละมุนเลยล่ะครับ

ท่าเรือตำบลป่างิ้วจังหวัดอ้างทอง

กู้ภัยเขากำลังเร่งมือกันเลย

งูตัวนี้มันไปซุกซ่อนอยู่ในแมงกระไซของคุณพี่

ไม่ใช่ครูปีชา งูความจริงก็คือความจริงค่ะ เออต้องมีงูไงมีงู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

เปิดเบาะรถจักรยานยนต์เท่านั้นแหละ
โอ้โหเงินอยู่ไหนหาเงินไม่เจอ
คือจะเปิดฝาน้ำมันเพื่อที่จะเติมน้ำมันเปิดมานี่มันงูชัดเลย
เจองูตัวเบอร์เริ่มเบอร์เทิมโอ้โหเขาบอกว่าตัวใหญ่อยู่

เลื้อยอยู่ใต้เบาะรถยนต์นี่แหละขอไปรถจักรยานยนต์
โอ้โหพอมันเจอกันแบบอย่างนี้ปะกันแล้วก็ต่างคนต่างเบือนหน้าหนีตกอกตกใจซึ่งกันและกัน
ส่วนคุณพี่ปีชาคนนี้เขาตั้งสติได้ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากพี่กู้ภัย
แยกชิ้นส่วนเลยเหรอคะเพราะว่าเอางูออกมาไม่ได้เหรอคะ
ใช่ครับมันมุดมันซุกซ่อนอยู่ข้างใน
ดิฉันว่ามันน่าจะพันอยู่
อะไรที่มันขวางหูขวางตาแงะออกมาให้หมด
โอ้โห รถจะเป็นเศษเหล็กแล้วค่ะเนี่ย โอ้โอ้ตาย แล้วตายแล้ว นี่นี่
สุดท้ายก็จับจนได้นะครับ

เป็นเจ้างูลายสอตัวขาวยาวประมาณหกสิบเซนติเมตร
ขนลุกเลยอะยาวมากเลยโอ้ยขนลุก
หลายพอยต์หลายพอยต์สุดท้ายก็โดนจับมันจนได้นะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านแถวนั้น
เพราะว่านอกจากงูมันจะเลื้อยเข้าไปอยู่ในรถจักรยานยนต์แล้ว

โอ้โหไปดูว่าเขาได้ลื้อป้ายทะเบียนออกมาหรือเปล่าเนาะ

เขาไม่ได้เอาป้ายทะเบียนออกใช่ไหม
ไม่ใช่ไปดูเอาป้ายทะเบียนอะไร
ชาได้ทำการประกอบ
เข้าสู่เต็มรูปแบบเป็นมอเตอร์ไซค์ที่สามารถขับได้
มือนเดิม ขับออกไปผมเชื่อว่าน่าจะมีตุ้มตุ้มต่อม แล้วก็ขับออกไป
คุณนึกภาพดูนะ โดยเฉพาะคุณผู้ชายนะ คนขับมอเตอร์ไซค์ที่มีงูอยู่ใต้เบาะ
คุณจะรู้สึกยังไง เพราะว่ายังไงเพราะเรานั่งนั่งเบาะอยู่
เรานั่งไงเรานั่งคล่อม เราก็จะหวาดเสียวนิดหนึ่ง
มันหวาดเสียวมากเลย ท้องน้อยอะ
ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายนะแล้วคุณขับมอเตอร์ไซค์ที่มีงูอยู่ใต้เบาะ
มอเตอร์ไซค์แล้วคุณนั่งคล่อมมันอยู่ โอ้โห ไม่รู้จะฉกอะไรเลยอะ
สกปรกอะสิอยู่ในตรงนั้นมันจะโดนน้ำมันเครื่อง
มันจะฉกกระโปก เป็นเป็นผมผมไม่กล้าขี่มอเตอร์ไซคันนี้แล้ว
โอ้โหต้องกล้าล่ะคุณเขาเอางูออกไปแล้ว
ไม่รู้มันมีอีกตัวเปล่า ไม่มีไม่มีเจอตัวเดียวก็เกินพอแล้ว
ขนลุกขนพองไปหมดแล้วแต่ก็โชคดีนะที่เปิดมาเจอ
คุณลองคิดสภาพถ้ากลับไปบ้านด้วยเนี่ยแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้
แล้วถ้างูมันเลื้อยลงจากรถมอเตอร์ไซค์มันเข้าบ้านนะคุณนึกออกไหม
เออนี่โชคดีที่เจอที่ปั๊มน้ำมันก็จะได้เรียกเจ้าหน้าที่มาช่วยกันนะ
ในการที่จะนำงูออกมาแต่ตอนนี้ก็ปลอดภัยเรียบร้อย
บงทะเบียนอะไรก็จดแปะเออไม่ใช่แปะกลับคืนให้แล้ว
ประกอบ เดี๋ยวไม่ได้รถไม่มีทะเบียนตำรวจจับนะคะคุณอ้าวไป